มาดูเรื่องที่โปรยไว้นี่ข้างหลังแล้วเนี่ยโอ้อยู่ยากจริงๆ
ไฟไหม้ทั้งหลังเลยแล้วมันไม่ใช่ไฟลัดวงจรอะไรเลยด้วย
ฮะเป็นใครก็ไม่รู้บุกเข้ามาในบ้านของคนอื่นเขาอะ แล้วก็จุดไฟ แล้ว
เผา เจ้าของบ้านไม่อยู่ด้วยนะคุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยเนี่ย โอ้โห
กล้องวงจรปิดจากบ้านอีกหลังหนึ่ง เห็นหมดเลยครับนี่เป็นบ้าน ค่ะ
ย่านบางศรีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรีคนร้ายเนี่ยปีนกำแพงบ้าน
ซึ่งกำแพงสูงนะนะเดินไต่มาตามกำแพงในมือเขามีถังปี๊บครับ
นี่พอลงมาเสร็จนะฮะ ก็เข้ามาในตัวบ้านครับ
หยิบท่อนไม้ไปกระทุ้งหน้าต่างบานกระจกสามบาน
กระทุ้งเสร็จราดน้ำมันเข้าไปในบ้านนะ
นี่เห็นปี๊บที่อยู่มือซ้ายนี่นะ ฮิวฮิวฮิวมา
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหแล้วก่อเหตุไม่ใช่ตอนกลางคืนด้วย
กลางวันแสก ตอนนี้ยังสว่างโร่อยู่เลยนี่ราดแล้ว ราด โอ้โห
ราดแบบนี้เลย โอ้ ราดทั้งในตัวบ้าน ใจเย็นมากเลยอะ
แล้วก็รอบรอบบ้านครับ ปิดจ็อบด้วยการ จุดไฟเผาอะ
ฮะจุดไปแล้ว จุดไปแล้วนะครับ โอ้โห
บ้านสวยด้วยอะ เออคือบ้านเพิ่งจะสร้างไม่นานด้วยนะคุณผู้ชม
สามปีเองบ้านหลังเนี้ย พอจุดไฟเสร็จ ปีนกำแพงหนีไปเลยฮะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนบ้านแล้วก็คนงานก่อสร้างนี่จะเห็น
เห็นควันมาแล้วนะไฟมาแล้ว เริ่มลุกมาแล้ว หลังเกิดเหตุเพื่อนบ้าน ค่ะ
แล้วก็คนงานก่อสร้างที่อยู่แถวนั้นเฮ้ยสังเกตเห็นเปลวเพลิงมาจากบ้านหลังเนี้ย
ก็เลยประสานรถดับเพลิงมาช่วยกันดับไฟให้ครับก่อนที่เจ้าของบ้านจะมาถึง
เหตุเกิดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา สิบเอ็ด พฤษภาคม คุณสมบัติปิ่นแก้วประเสริฐเนี่ยบอก
บ้านหลังนี้สร้างเสร็จได้สามปีงบประมาณสร้างในสี่ล้าน
แล้วเขาก็เปิดเป็นบริษัทให้เช่าพวกเครื่องเสียงเวทีไฟฟ้าแล้วก็จอ แอล อี ดี
ข้าวของทั้งหมดเหล่านี้ที่บอกไปถูกเก็บอยู่ที่ชั้นหนึ่งครับ
โดนไฟไหม้หมดเลยฮะเสียหายหมดเลย
นอกจากนี้ชุดโซฟาเครื่องเสียง home theater ก็โดนไปด้วยยังประเมินมูลค่าไม่ได้เลยครับ
เขาเนี่ยเคยเป็นคนงานที่มาก่อสร้างบ้านหลังนี้นี่เองฮะ
เออตำรวจก็เลยนำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก

ทำไมทำไมมาเผาบ้านเขาทำไมฟังแล้วอึ้งเลย

ฮะเขาบอกหูแว่วมีคนกระซิบบอกให้ไปเผาบ้าน
โอ้โห แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะ

เออเพราะจากพฤติกรรมเนี่ยจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เขาเรียกรถแท็กซี่มาจากปากน้ำสมุทรปราการ
มาถึงนนทบุรีครับ แล้วก็ถือน้ำมันมาพร้อมเหมือนวางแผนไว้แล้วอะ
ตั้งใจจะมาก่อเหตุ พนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย
แล้วก็ข้อหาบุกรุกเคหาสถานแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วยครับ
ซึ่งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ย อัตราโทษสูงถึงประหารชีวิตนะ

โอ้โหแล้วบอกหูแว่ว